เกาะนาคาน้อยนะครับเป็นเกาะที่อาจจะมีขนาดไม่ใหญ่มาก
เมื่อเทียบกันกับพื้นที่เกาะอื่นๆในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
แต่ความสำคัญก็คือว่าเป็นเกาะที่มีป่าดิบชื้น
ตั้งอยู่กลางทะเลครับและกรณีที่จะมีเจ้าของที่ดินนั้น
เตรียมนำรถแบ็คโฮลเข้าไปแผ้วถางป่า ยี่สิบสี่ ไร่
รวมถึงเกิดกระแสข่าวนะครับว่ามีกลุ่มคนชายฉกรรจ์ที่ใช้อาวุธใช้ความรุนแรงขึ้นไป
ขู่ว่าจะมีการแพ่วถางป่า
ณขณะนี้การจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นและแนวทางจากนี้ไปเป็นอย่างไร
เราพูดคุยสอบถามกันในช่วงนี้นะครับกับพันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนิน

ท่านครับในเบื้องต้นณขณะนี้เองสรุปหรือยังครับว่าเอกสารสิทธิ์ที่ออกมานั้นเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
ตอนนี้หลักฐานที่เรารวบรวมมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราค่อนข้างจะแน่ใจนะครับว่า เป็นเอกสารสิทธิ์ที่ออกมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
คือมีการใช้หลักฐานของสคหนึ่งของที่ดินบนเกาะนาคาใหญ่ มาออกบนเกาะนาคาน้อยนะครับ
ก็มีการแก้ข้อมูลในเอกสารสคหนึ่งเช่นการเปลี่ยนแปลงจำนวนเนื้อที่ดิน จากเจ็ดไร่เป็นสิบเจ็ดไร่นะครับแล้วก็มาขยายออกเป็นยี่สิบสี่ไร่
มีการแก้ข้อมูลที่ข้างเคียงนะครับทิศเหนือใต้ออกตก เดิมทีไม่เป็นเป็นเป็นสเป็นสกหนึ่งที่ไม่ติดทะเลนะครับก็มาแก้ให้ติดทะเลทั้งสองด้านนะครับ
เป็นสวนยางต่างๆที่ข้อได้จริงเป็นป่าล้วนนะฮะ
โดยสภาพของมันเนี่ยเราตรวจภาพถ่ายทางอากาศย้อนหลัง
ไปลึกที่สุดเนี่ยแต่ปีหนึ่งศูนย์เป็นต้นมา
เนี่ยเราพบว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นป่าเป็นป่าดิบนะฮะตั้งแต่ในอดีต
จนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นป่าอยู่ไม่เคยมีใครทำประโยชน์นะครับครับ ท่านครับ
อีกอันหนึ่งคือสภาพของภูมิประเทศที่เป็นภูเขา
ซึ่งเป็นข้อห้ามตามกฎหมายเนี่ย ก็ได้มีการบันทึกไว้ว่าไม่เป็นที่ภูเขา
ซึ่งจากภาพที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือเป็นภูเขาแน่นอนนะครับ
จากการออกเอกสารสิทธิ์ตอนแรกคือสคหนึ่งถูกไหมครับท่าน
แล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยมาเป็นนสสามก.
กระบวนการขั้น ตอนทำไมถึงเปลี่ยนแปลงมาได้ครับท่านใช่ครับ
ก็มีการนำมาออกเป็นนสามกในปี
ห้าสิบเจ็ด นะฮะ ซึ่งเจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีส่วนรู้เห็น
ในการที่จะดำเนินการโดยมิชอบ
สคหนึ่งกับนสสามกเนี่ยท่านครับ
เพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจตรงกันมันต่างกันยังไงครับ
รายละเอียดเบื้องต้นที่สำคัญที่จำเป็นต้องรู้
ครับสคหนึ่งเป็นเพียงแบบแจ้งการครอบครอง
ซึ่งคนที่ได้รับเอกสารตรงนี้เนี่ย
จะต้องมีการครอบครองและทำประโยชน์

คือเนื่องจากว่าในขณะนั้นเนี่ยยัง
ทางรัฐยังไม่ได้มีการที่จะออกเอกสารนสามกหรือโฉนดได้นะครับครับ
ก็มีมีเปิดโอกาสให้ชาวบ้านทั้งประเทศเนี่ย
ได้เข้ามาแจ้งคนใดที่แจ้งเข้าครองและทำประโยชน์ก่อน
วันที่หนึ่งธันวาคมสองสี่เก้าเจ็ดเนี่ยรัฐก็จะออกสคหนึ่งให้นะครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็นำมสคหนึ่งมาเปลี่ยนแปลงเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์
หรือเขาเรียกว่านสามหรือนสามกในภายหลัง
แล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นโฉนดขึ้นมานะฮะ
อันนี้คือขั้นตอนของเขานะครับ ครับ
จาก เอกสาร ก็ดีหลักฐานก็ดีที่ท่านบอกว่าตอนนี้มีอยู่ในมือและเบื้องต้นมีแนวโน้มว่านี้หลักฐาน
การออกเอกสารสิทธิ์การครอบครองที่ดินบนเกาะนาคาน้อยเนี่ย
แนวโน้มคือไม่น่าจะชอบด้วยกฎหมาย
เราสามารถดำเนินการยังไงได้บ้างครับ หลังจากนี้ไปครับท่าน
ครับในทางคดีนี้เราก็จะเสนอคณะกรรมการคดีพิเศษให้รับเรื่องเป็นคดีพิเศษ
เนื่องจากว่า เรามองว่าตรงนี้เป็นการกระทำของเจ้าพนักงานร่วมกับ กลุ่มบุคคลนะครับ
ที่ พยายามที่จะยึดถือที่ดินตรงนี้ซึ่งมีสภาพเป็นป่า
ซึ่งซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการเสนอคณะกรรมการคดีพิเศษครับ
ซึ่งในเบื้องต้นเองพื้นที่เกาะกลางทะเลแบบนี้เป็นป่าดิบชื้นแบบนี้เองเนี่ยสามารถเอาเอกสารสิทธิ์ได้ไหมครับท่าน
คือโดยหลักการถ้าถ้าพื้นที่มีหลักฐานสคหนึ่งนะครับ

ก็อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะออกได้
แต่ เผอิญที่ดินแปลงนี้เนี่ยไม่มีหลักฐานสคหนึ่ง ครับ
เขาเลยต้องไปเอาหลักฐานจากที่ที่แปลงอื่นมามาสวมทับ
มันจึงกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะออกเอกสารสิทธิ์ได้
ท่านครับเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่จะเกิดขึ้น
กรณีที่มีการนำรถแบ็คโฮเตรียมจะเข้ามาแผ้วถางป่า ยี่สิบสี่ ไร่
โดยประมาณณขณะนี้เองเนี่ยจัดการยังไงได้บ้างครับ
ต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ อำนาจอาญาสิทธิ์นี้มาแก้ไขปัญหาไหมครับ
คือในเรื่องของมาตราสี่สิบสี่เนี่ยยังไม่ได้หารือกับทางผู้บังคับบัญชานะครับ
เพื่อไม่ให้ถูกทำลายนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเอกสารมันไม่ชอบนะครับแต่กระบวนการเพิกถอน
ถ้าเกิดในช่วงเวลานี้เนี่ยเกิดทางผู้ครอบครองเนี่ยมาตัดไม้ทำลายป่า
เนี่ยมันก็รู้สึกว่าเกิดความเสียหายกับรัฐนะฮะ
ก็คือเคยมีการ มีคำพิพากษาว่ามีการจับกุมผู้ที่ตัดไม้ในพื้นที่
ในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์นะครับโดยที่ท่านผู้พิพากษาท่านก็ไม่เชื่อว่าพื้นที่ตรงนี้จะออกเอกสารสิทธิ์ได้เพราะว่ามีพื้นที่ป่าเต็มพื้นที่แล้วนะฮะ จะได้มีการลงโทษจำคุกผู้ที่ตัดไม้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าในแนวของคำพิพากษาตรงนี้เนี่ยน่าจะมีแนวทางที่จะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยน่าจะดำเนินการได้หากมีการตัดไม้ทำลายป่าจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ครับ
แนวโน้มสอกเขาว่าไปทางการครอบครองเอกสารสิทธิ์การออกโฉนดที่ดินบนเกาะนาคาน้อยนะครับ
ไม่น่าจะชอบด้วยกฎหมายแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการ
เปรียบเทียบกันกับคดีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้คำพิพากษาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
การดูแลพื้นที่ความปลอดภัยของชาวบ้านเป็นหน้าที่ของหน่วยงานทางจังหวัด
ตำรวจที่เกี่ยวข้องส่วนป่าไม้รวมไปถึงอาคารสถานที่ต่างๆนั้น
ก็จะมีกฎหมายต่างที่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว